ต่อเนื่องกันที่อีกหนึ่งความเห็นครับ

อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ครับ
ก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีนะครับ
กรณีที่การตั้งรัฐบาลของเพื่อไทย
อาจจะมีพรรคสองลุงมารวมอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่าตรงจุดนี้จะทำให้พักเพื่อไทย
สูญเสียฐานคะแนนไปจำนวนมาก
และอาจจะเป็นใหญ่ครั้งสุดและอาจจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุด
และในอนาคตอาจจะเหมือนกับประชาธิปัตย์
คำว่าสลายคั่วของพักเพื่อไทย

นอกจากนี้ครับฐานแฟนคลับของพรรคเพื่อไทย
คนที่เขามีอุดมการในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
ก็จะหายไปก็ยอมรับ
สิ่งที่เพื่อไทยกำลังเจอนั้นน่าเห็นใจ

จากระบบที่ไม่ใช่ประชาธิปไตย

จึงจำยอมให้ต้องเป็นรัฐบาลในแบบนี้

คิดยังไงกับสิ่งที่เพื่อไทยกำลังเดินเกมอยู่ตอนนี้
ก็บอกว่าเห็นใจแต่ไม่เห็นด้วยลองฟังฮะ
ถามว่าเห็นใจเพื่อไทยไหมเห็นใจว่าเขาถูกบีบมาก บีบมากแต่ว่าการต่อสู้ของประชาชน เพื่อให้ได้ประชาธิปไตยจริงเนี่ย สำคัญกว่าความรักและไว้ใจเพื่อไทย ดังนั้น เรื่องนี้ เพื่อไทย เขาก็รู้เขาบอกเขายอมรับ
เขายอมรับแล้วว่าเขาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เพราะมันอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่เพื่อไทยจะได้เป็นรัฐบาล
ต่อไปเนี่ยก็คือ พรรคเพื่อไทยก็จะเหลือฐานเสียงแบบเดียวกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมเดิม
คือต้องใช้ระบบอุปถัมภ์บ้านใหญ่นะ